พักดราม่ามาดูเรื่องหวานกันดีกว่าค่ะ

เฉพาะวันเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
มันมีคลิปนะคลิปหนึ่งที่เพื่อนถ่าย
คุณอ่ะเดี๋ยวไปฟังสักเล็กซึ่งเขาก็ลงรูปกันแบบสวีทด้วย
นิวชัยพลเขาก็เพิ่งเลิกกับแฟนซึ่งเป็นนักข่าวเก่านะ เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนก็เลยเชียร์ว่า
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นแฟนใหม่หรือเปล่าแต่หลายคนก็เชียร์นะคะเพราะว่ามันคือมุ้งมิ้งลงตัว
แล้วเขาดูฝรั่งฝรั่งเหมือนกันด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอเช็คกันอีกทีละกันอีกหนึ่งคู่ที่ไม่รู้จะชัวร์หรือเปล่า
แต่พี่พิมมาดาค่ะพี่สาวของเรานะคะก็หลังจากโสดเนี่ยแหละค่ะ
หลายคนก็ไปเห็นค่ะว่าเขาสนิทกับเชฟฟางเชฟฟางคือคนนี้
คุ้นนะ คือเขาเป็นเชฟรายการดังเยอะแยะมากมาย
จริงเขาเพิ่งหย่าร้างกับภรรยาของเขา

ถ้าเป็นคู่ที่ชอบพอกันก็เหมาะสม
ไปในสถานที่เดียวกันหลายต่อหลายที่แล้วนะจ๊ะ
อีกหนึ่งคู่คุณอ้ำพัชราภากับคุณโน้ตวิเศษที่เป็นแฟนเก่าคุณผู้ชม
แต่มาเจอกันในงานแต่งของเพื่อนนอกวงการ

พี่อ้ำก็ลีทวิตนะคะภาพนี้แหละค่ะ

ซึ่งก็ถือว่าเป็นสารภาพของแฟนเก่า
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกันได้นะคะ

ก็จบปึ้งว่ากันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ